จันทบุรีหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
พ่อค้าพลอยชาวแอฟริกันค่ะอืม
งงก็ยังมีแต่มันเกิดขึ้นแล้วจริงจริงข้อมือขาดเลยค่ะ
พ่อค้าพลอยคนนี้คือตอนที่เขาไปในในพื้นที่
เขาบอกพลอยที่ถือมาเนี่ยกระเด็นเลยนะ
ชายชาวต่างชาติค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำธุระ
สายสื่อสารเกี่ยวข้อมือขาดกู้ภัยต้องไปช่วยห้ามเลือด
แล้วนำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ตอนที่ไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่
แล้วสายสื่อสารเนี่ยมันยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะคะ
พลอยหล่นกระจายจำนวนมาก
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ซอยหลังค่าย
ใกล้กับประตูทางเข้าออกด้านหลังของค่ายตากศิลป์
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปดูอาการของนายอัลโฟฟานา
อายุสามสิบแปดปีสัญชาติกินีอาชีพค้าพลอยค่ะ
เบื้องต้นคุณหมอยังไม่ได้ออกมาแจ้งอาการของคนเจ็บนะ

นายคูยาเต้อายุห้าสิบปีเป็นเพื่อนของผู้บาดเจ็บ

ว่าเพื่อนประสบอุบัติเหตุได้ยังไง
อย่างที่คุณนัทพงศ์ว่าจะโดนยังไงมันมาได้ยังไง
มันต้องต่ำเตี้ย แต่สายสื่อสารเนี่ยมัน
มันเห็นเลยว่าสายสื่อสารมันมีเลือดไง
แล้วข้อมือเขาก็ขาดเลือดก็ต้องเป็นเลือดเขาถูกไหมคะ
แต่ว่ามันมาเจอกันได้ยังไงมันมาเจอกันได้ยังไง
เอาไปฟังเสียงของเพื่อนเขาหน่อยค่ะ
นายคุยาเต้เนี่ยบอกอีกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นไม่รู้อะ
ขอให้หน่วยงานที่เป็นเจ้าของบริษัทช่วยมาดูแลหน่อย
สื่อสารเป็นของบริษัทไหนขอช่วยรับผิดชอบดูแลค่ารักษาค่าเสียหายให้กับเพื่อนด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะทางตำรวจที่รับผิดชอบคดีก็คือร้อยตำรวจโทเอกวิทย์
ก็กำลังอยู่ระหว่างการแจ้งข้อหาเพราะว่านี่เป็นอุบัติเหตุการจราจรดำเนินคดีได้โดยที่ยังไม่ต้องมีใครมาเป็นเจ้าทุกข์นะคะ
แต่ก็ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าสายต้นเหตุเป็นของบริษัทไหนกำลังสืบสวนหาพยานหลักฐานที่ชัดเจนก่อนเนี่ยค่ะ
ตรงจุดนี้เลยแล้วเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดมาแล้วหลายครั้ง ครับ
แต่ว่ามันไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสไงคะโอ้โหนี่สายเหรอคะ โอ้นี่ไงดูสภาพสิคะ
มันพันกันมั่วไปหมดเลยคราวนี้จะรู้อันไหนสายไหนอะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันลงมาอย่างเงี้ยเดา ว่า
ไอ้หนึ่ งม้วนเมื่อกี้ที่ขด ไว้หนึ่งเจ้ารอดึงสายต่อโอ้โ ฮ ค่ะ
อันนี้อันนี้คือเหตุอันนี้ขออภัยอันนี้คือที่สมุทรปราการ
แต่อันนั้นเนี่ยยังไม่รู้ใครเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วเขาบอกว่า
มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วด้วยนะคะอันนี้คือที่สมุทรปราการนะคะ
ที่ที่ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
ที่อันนี้คือริมถนนบางนาตราดขาเข้ากมยี่สิบเอ็ดตำบลบางเสาทง
มีสายสื่อสารห้อยระโยงระยางลงมาจากเสาไฟเกือบจะถึงพื้น
มันถึงแล้วค่ะถ้าดูจากภาพนี้นะคะคือใครเห็นก็ต้องถ่ายรูปอะ
เตือนให้ระวังอุบัติเหตุนะคะถ่ายลงโซเชียลกัน
มีมีคนเดียวที่ถ่ายสายสื่อสารแล้วดูน่ารักคือ
รัสเซลโคล เออ ถ่ายแล้วเป็นผลเอางี้
แต่อันนี้ถ่ายแล้วไม่น่ารักเลย เพราะว่าเขาคือเขาถ่ายอย่างนั้น
เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ไงแต่ว่าเราเราท่านท่านคือเห็นแล้วมัน
มันไม่อยากจะอยู่ตรงจุดนี้เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้น
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ประสานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
พบว่าเป็นสายสื่อสารของหน่วยงานหนึ่งซึ่งก็รับเรื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอการแก้ไขนะคะยังไงพี่น้องชาวสมุทรประการก็
ช่วยเป็นหูเป็นตาตรงนี้ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะเมื่อไหร่แก้ไขได้ก็
ช่วยส่งภาพกลับมาให้เราด้วยนะคะ ครับ